นี่ลุงบัวศรีลุงบัวศรีอายุหกสิบเอ็ดปีอยู่ที่เพชรชบูรณ์
ที่ญาติพี่น้องที่เมียแกบอกว่าแกตายแล้วฟื้นอะ แต่พอฟื้นมาเนี่ย
มันไม่ใช่ลุงบัวศรีแล้วมันคือปอบ ที่สิงร่างแกอยู่
นะเพราะว่าท้องแกจะบวม แล้วมีน้ำออกที่แถวรูสดือ ค่ะ
แล้วกลางคืนเนี่ยดึกดื่นลุกขึ้นมา มาหาพวกของสดสดกิน อ่า
ลาบเลือดนี่เห็นไหมที่บ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ที่ตายแล้วฟื้นฟื้นมาเป็นตัวแกจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือญาติเมียเขาบอกมีปอบปอบสิงในร่างแกไม่ใช่ตัวกันละค่ะ
แล้วนี่ญาติญาติเขาบอกดูคลิปนี้ให้ดีนะ
จะเห็นแกนั่งอยู่อะตอนกำลังกินอยู่เนี่ยเห็นไหม
ดูเงาของแก ไม่มีเงาหัว อืม อ่า
แต่ความจริงแสงไฟมันตกกระทบตรงนี้พอดีหรือเปล่า
เลยไม่มีเงาหัว เขาเลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย
คือตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะบ้านของลุงบัวศรีเนี่ย
ลุงบัวศรีอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านอยู่ที่บ้านวังสงวนหมู่สี่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรชบูรณ์ นี่บ้านหลังนี้นะฮะ ภรรยาของลุงบัวศรีเนี่ยบอกว่า
ความจริงถ้าถามเรื่องอาการเจ็บป่วยนะตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย ลุงบัวศรีเนี่ย
แกเคยป่วยเป็นโรคตับเมื่อปีหกหนึ่ง ค่ะ แต่ก็ทำงานทำอะไรได้ปกติดีนะ
เนี่ยฮะมาสองเดือนหลังเนี่ย เนี่ยปีหกห้าเนี่ย โหแต่ท้องแกบวมจริง
คุณเขียนมาสอนเห็นไหม ท้องแกบวมแล้วเห็นเอาผ้าเนี่ย
แล้วอุดเนี่ยเอาสก๊อตเทปปิดเอาไว้ที่สดือเนี่ย
คือมันมีน้ำไหลออกมาที่รูสดือค่ะกลางวันเนี่ย
แกนอนแกนอนอย่างเดียวไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แต่กลางคืนเนี่ยก็จะลุกขึ้นมา แล้วตื่นมาหาของสดของดิบ
หาลาบเลือดอะไรพวกนี้กิน ภรรยาบอกว่าเคยพาไปหา
หมอทรงหมอทำอะไรในหมู่บ้านนะฮะ บอกว่าสามีเนี่ย
ถูกปอบเข้าสิง แล้วจะสิ้นอายุไขวันที่สิบแปดธันวาคม
เชื่อไหมวันที่สิบแปดธันวาคม ลุงบัวศรีแกตายจริง
นี่ตอนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะ อ่าแล้วไม่มีเงาหัวเนี่ย
เห็นแต่แขนขยับแต่ผมว่าความจริงแสงมันตกกระทบ
ใช่ก็เป็นเงาอะไรแบบมุมแสงแหละ แต่สิบแปดธันวาคมอะ
คือหลานเนี่ยไปดูร่างทรงเมื่อสิบหกธันวาคมนะ
แล้วร่างทรงเนี่ยบอกว่าลุงบัวศรีแกมีอีกร่างหนึ่งแฝงอยู่
ที่เห็นท้องโตเนี่ยนะมีน้ำไหลออกสดือเนี่ย
แล้วลุงบัวศรีจะหมดอายุไขสิบแปดธันวาคมวันนั้นลุงบัวศรีแกตายจริง
ลูกชายเนี่ยเห็นนอนนิ่งไม่หายใจไปจับชีพจรชีพจรไม่เต้นไม่หายใจด้วย
อยู่ดีนอนนิ่งไปเฉยผ่านไปสิบนาทีลูกชายสองคนเนี่ยเข้าไปกราบพ่อแล้วนะ
แบบกราบลาพ่อขอเข้ามาพ่อแล้ว อยู่ดีๆพ่อฟื้นขึ้นมาเออ
แล้วจากที่แบบว่าเคยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนี่ยดูมันมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะ
นี่ลุกขึ้นมากินของสดของดิบอะไรพวกนี้ได้ บางทีเนี่ย เจอเมียเนี่ย
เมียบอกโอ้โหถ้าจะกินของสดของดิบไม่มีให้หรอกไปกินที่วัดไหม
เมียด่าเมียอยากบอกนี่ระวังให้ดีนะกูจะฆ่ามึงกูจะกินที่บ้านนี่แหละอะไรอย่างนี้ฮะ
เออคือเขาก็เลยเชื่อว่าไม่ใช่ลุงบัวศรีแล้วนะ
ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยทำพิธีมาช่วยดูให้หน่อย
คือนักข่าวถามว่าถ้าเกิดคิดว่าเนี่ยไม่ใช่ลุงบัวศรีเนี่ยที่อยู่ในร่างแกเนี่ยถ้าหมอปลามาทำพิธีให้แล้วมีสัมภเวสีมีผีปอบอยู่ในร่างแกจริงๆ
แล้วทำพิธีให้แล้วเกิดปอบหรือสัมภเวสีมันออกจากร่างแกไปแล้วแกตายไปเลยอะ เอาไหม เออทำใจได้ไหม เออ คือเมียแกบอกว่าทำใจได้นะ ลูก ค่ะ
บอกทำใจได้เพราะเชื่อว่าที่อยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวแกแล้ว
แต่จริงเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนะมันก็มีมุมตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
คือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยแม่ก่อนจะให้ดูหมอปลาเราให้ดูตรงนี้ก่อนเลยดีไหม

เดี๋ยวขออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์หน่อยนะฮะ

ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะฮะ
บอกว่าเห็นแล้วเห็นจากข่าวแล้วอาการของลุงบัวศรีเนี่ย
คือเท่าที่เห็นเนี่ยพูดตรงว่าอาการค่อนข้างหนักฮะ
ไม่ใช่หนักทางศัยศาสตร์นะอาจารย์บอกทางวิทยาศาสตร์นะ
ควรรีบส่งหาหมอด่วนเลย
แล้วดูจากประวัติที่ทางครอบครัวบอกเมื่อปีหกหนึ่ง
แกเคยไปมีอาการทางตับรักษาเรื่องโรคตับนะฮะ
อาจารย์เจษฎาบอกว่า
ที่บอกว่าน้ำในกระเพาะที่มันไหลออกมาตามรูสดือเนี่ย
ไปถามเพื่อนที่เป็นหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นเรื่องตับวายนะฮะ
คือโรคตับแล้วพอไปหนักถึงตับวายเนี่ย
น้ำมันจะไหลออกมาตามรูสดือแล้ว
มันมีน้ำในช่องท้องมันเยอะมากมันเลยมีแรงดัน

เพราะฉะนั้นญาติญาติเนี่ยอย่าไปคิดว่ามีป่งมีปอบเข้าสิง
นี่คืออาการของตับวาย แล้วเป็นอาการตับวายรุนแรงด้วย
มันจะนำไปสู่ภาวะโลหิตจาง
พอเกิดภาวะโลหิตจาง มันก็เลยทำให้ขาดธาตุเหล็ก
เลยอยากกินอะไรที่แบบถูกต้องมีเลือดมีอะไร
พอคุณขาดธาตุเหล็กโลหิตจางเจ็บป่วยตับวาย
มันก็เกิดส่งผลไปถึงอาการพวกภาวะสับสน
สมองทางจิตใจเกิดอาการเพ้อ
ตามมาด้วยพฤติกรรมแปลกนะอย่างเช่นอยากกินของดิบ
กินอาหารแปลกกลางวันนอนกลางคืนตื่น
เนี่ยคือไม่เกี่ยวกับปอบเข้าสิงอะไรหรอกอาจารย์เจษฎาบอก
ส่วนเรื่องตายแล้วฟื้นที่สิบแปดธันวาคมตายไปแล้วรอบนึงแล้วฟื้นขึ้นมา
เหมือนร่างทรงบอกเลยจะหมดอายุไขสิบแปดธันวาคม
อาจารย์เจษฎาบอกว่าเรื่องตายแล้วฟื้นเนี่ย คือมันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเรามองย้อนกลับไปแค่สัปดาห์
ตรวจกันเองแบบชาวบ้านหรือเปล่าที่ว่าลูกไปจับชีพจรเนี่ย
จับถูกตำแหน่งหรือเปล่า ที่ว่าแบบโอ้โหไม่หายใจแน่นิ่งไปสิบนาทีอะ
อาจจะหายใจอยู่ก็ได้แต่หายใจแผ่วรวยริน
แล้วสิบนาทีจับเวลาแม่นหรือเปล่า
อย่างกรณีที่ สายรัดเนี่ยครับซึ่งบางคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยแล้วถ้าใครตถ้าไม่หายใจ ไปสิบนาทีแล้ว ฟื้นเนี่ยสมองจะไม่ เหมือนเดิม
อาจจะกลายเป็นเหมือนเจ้าชายนิทาไปเลยด้วยซ้ำนะ
จริงแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะถ้านานขนาดนั้นน่ะ
คืออาจารย์เจษฎาบอกว่าไอ้เรื่องว่าจะตายไม่ตายตายหยุดหายใจหรือไม่หายใจเนี่ย
มันต้องเป็นเจ้าหน้าที่เขา เขาเป็นคนมา จับมา วัดมาตรวจ สอบ คนบอกว่า เออ มา เจอ

ต้องมองว่าทุกครั้งที่เรามี ปัญหา เรื่อง ถ้าฟังแบบนี้แล้วมิ้วอยากจะรีบ พาแกไป หาหมอ เลยค่ะ
แต่ว่าญาติเขาบอกเขาอยากให้หมอปลามาหมอปลามาไล่ผีปอบได้เนี่ยค่ะ
ต่อให้ลุงบัวศรีแกจะตายก็ญาติเขาบอกเขาทำใจได้
ทุกผู้ชมครับวันนี้หมอปลาไปแล้วนะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไปที่เพชรชบูรณ์นี่ฮะเพิ่งไปถึงเลยนี่คุณปียชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเลยนะฮะ คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็มาด้วย
ไม่น่าเชื่อนะฮะมาถึงหมู่บ้านวังสงวนตะบนบ่อไทย
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์ หมอปลาไปถึงก็ไปหาลุงบัวศรีก่อนเลย
นอนอยู่ในบ้าน นี่ เมียก็ เอามุ้งออกให้ถลกมุ้งนี่ฮะ
แกก็นอนท้องบวมอยู่เอาผ้าเนี่ยอุดรูสดือเอาไว้
น้ำมันไหลออกมา หมอปลามาถึงเนี่ยพอมาใกล้ๆลุงบัวศรี
แล้วไปสัมผัสที่ท้องลุงบัวศรี ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ
หมอปลามีอาการหาว น้ำตาไหลนี่เห็นไหมพออืดพออมจะอาเจียน

ในร่างลุงบัวศรีเนี่ยมีวิญญาณ
สัมภเวษีพวกเปรตเร่ร่อนมาสิ่งร่างอยู่

แกเลยอยากกินพวก ของดิบอยากกินเลือดสดใครให้มา
ตีสองตีสามจะลุกขึ้นมาเนี่ยพฤติกรรมของผีหมอปลาบอก

ถ้าเราเจอผีปั๊บเรามองหน้าครับผมแย่

ต้องแตะเขาก่อน ผมถึงจะแยก

คือถามว่าอาการท้องบวมลุงบัวศรีแกเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย

แต่พวกลุกมากินของสดดิบเนี่ย
เป็นมาสักสัปดาห์หนึ่งแล้ว

ก่อนวันที่สิบแปดธันวาคมช่วงตายแล้วฟื้นอะไรพวกนี้

เล่าให้หมอปลาฟังบอกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
จากเรื่องราวต่างที่เล่ากันไปเนี่ย
ลูกชายบอกนี่เห็นเงาแปลกอยู่ในบ้านนะ
แล้วฝันว่าวิญญาณพ่อเนี่ย
ออกจากร่างไปยืนอยู่หน้าบ้าน
บอกลูกชายว่าเข้าร่างไม่ได้
คนในบ้านยิ่งกลัวกันใหญ่

บอกในตัวของพ่อมีปอบสิงอยู่
ไม่สบายใจกันเลยต้องขอให้หมอปลาเนี่ยมาช่วย
หมอปลาก็สอบถามทางครอบครัวของลุงบัวศรีนะฮะ
ว่าเออจะให้ทำพิธีช่วยลุงบัวศรีไหม

มันจะออกจากร่างลุงบัวศรี
แต่ลุงบัวศรีอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสิบวันนะ
ทางครอบครัวบอกได้คือตอนนี้มันมีอยู่สอง

เกิดมันเกิดทำขึ้นมาแล้วลุงแกตายขึ้นมาจริงเนี่ยทำยังไง

วันนี้หมอปลาถามย้ำเขาก็เขาก็พร้อมให้ทำพิธีนะ

เพราะทำใจอยู่แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ลุงบัวศรี

จริงค่ะคือมิ้วมองว่ามุมหนึ่งให้หมอปลาทำพิธี
เพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวตามความเชื่อนี้
แต่หมอปลาทำพิธีเสร็จไปโรงพยาบาลอีกสักรอบดีไหมอะ
จะดีมากเลยล่ะ ลุงบัวศรีนะฮะ

ลุงบัวศรีบอกว่าอยากให้หมอปลาทำพิธีให้เหมือนกัน
เพราะทรมานอย่างนี้มานานหลายปีแล้ว
ไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์ทางโรงพยาบาลก็ไม่ดีขึ้น
อันนี้ลุงเขาอ้างนะ ลุงแกอ้างแกบอกหมอบอกหมดทางรักษา ค่ะ
เมื่อสิบแปดธันวาคมลุงแกยืนยันว่าแกตายไปแล้วรอบหนึ่งตอนห้าทุ่มแล้วฟื้นขึ้นมา
นะมันเหมือนกับมีดวงวิญญาณมีสัมภเวษีเนี่ยรั้งตัวแกไว้ไม่ให้ตาย
เพราะว่าอยากจะใช้ร่างแกเนี่ยกินเลือดแล้วแกอยากกินเลือดตลอดเวลา
มันเป็นยังไง มันก็หน่อย ทรมาน ทรมานไหม ถ้าเลือกได้อยากรู้หรืออยากตายตัวเนี้ย อยากตายครับ ทำไมถึงอยากตาย มันทรมาน

ตาถึงอยากตายครับ เป็นมานานนะครับน้อยแล้วหลายปีแล้ว ไม่กลัว ตากลัวไหม ทำไมอะ ตาจะดี เขาบอกว่าหมอปลา
แล้วตารู้ไหมวันนี้ผมจะมาปลดปล่อยวิญญาณ

แต่พอปลดปล่อยเขาแล้วตาก็ต้องเสียชีวิตด้วย
โอ้โห สงสารคุณ

กับคนที่ป่วยหนักแล้วก็ทรมานอยู่มันคำถามมัน โอ๊ยสงสารคุณลุงอะหมอปลา
เอาจริงลุงบัวศรีอายุหกสิบเอ็ดไม่ได้อายุเยอะเลยนะในยุคสมัยนี้นะหกสิบเอ็ดนะ
โอ้ลุงต้องมีกำลังใจที่จะ รักษาแล้วมี เรี่ยวแรง ต่อนะ กำลังใจสำคัญ ใช่
เอาเป็นว่าลุงแกบอก แกอยากให้รักษานะ ส่วนในเรื่องว่าจะอยู่ได้กี่วันอะไรยังไงก็
ก็แล้วแต่ความเชื่อกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะทำพิธีให้นะครับ
หมอปลาก็เลยให้เมียให้ลูกของ ลุงบัวศรีเนี่ย ให้มากราบขออโหสิกรรมจากพ่อซะ
ให้ลูกเอาน้ำมาล้างเท้าให้พ่อ แม่นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้คือเขาทำเพื่อให้อยู่กันใช่ไหมเนี่ย
ทำเพื่อให้หายหรือยังไงเนี่ย นี่ฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำพิธีกัน
หลังจากลูกเต้ากราบขอเข้ามาลุงบัวศรีเสร็จนี่เมียก็มาช่วยล้างเท้าอะไรกันให้เสร็จ
แล้วหมอปลาก็เริ่มทำพิธี ให้ครอบครัวเนี่ยจุดทูบสิบหกดอกเอาไปปักหน้าบ้าน
หมอปลาก็ทำน้ำมนต์มาขันหนึ่งนะเอาสายสินพันศีรษะลุงบัวศรี
แล้วก็สวดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เพื่อไล่สัมภเวสีไล่วิญญาณออกจากร่าง
ให้ไปพบภูมิอื่น แล้วก็กรวดน้ำนี่เขียนอะไรลงไปที่ท้องลุงบัวศรีนี่เห็นไหมฮะ

หลังทำพิธีเสร็จ เมียของลุงบัวศรีก็มาขอบคุณหมอปลา
บอกว่าอย่างน้อยนี่ก็เป็นหนทางสุดท้ายเท่าที่จะช่วยสามีได้
ที่ผ่านมายืนยันว่าดูแลกันมาอย่างดีพยายามหาทางช่วยทุกวิถีทางแล้ว
แต่ท้องมันโตอยู่อย่างนี้มีน้ำไหลที่รูสดือด้วย
กินแต่ของสดของขาว ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็เลยจำเป็นต้องพึ่งทางศัยศาสตร์
แม้หลายคนจะมองว่างมงาย แต่ก็ทำให้ครอบครัวสบายใจขึ้น
เมียของลุงบัวศรีบอกว่า ถ้าใครไม่ใช่ครอบครัวเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย คงไม่เข้าใจว่ามันทรมานขนาดไหน
ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
สบายใจค่ะ แต่ชาวบ้านก็เขาก็จะมองแม่ว่าจะทำยังไง
มันก็พ่อก็ทรมานมามากแล้ว ทำให้เราเห็นทุกอย่าง
ในครอบครัวเราเรารู้หมด แต่คนอื่นเขาไม่ไม่เห็นไม่ให้รู้อะไร
เขาก็จะว่าแม่แต่ตอนนี้ในครอบครัวเรา นึกถึงหมอปลา
แกมาทำให้เราก็สบายใจแกก็จะไม่ได้ทรมาน

ทรมานมาเยอะแล้ว คือเราแล้วก็ลูกยินยอมเนอะ

คือถามว่าอยากทำพิธีตรงนี้ไหม ไม่ได้อยากทำหรอกครับ
แต่ตัวของคุณตาแกเองตัวของภรรยาและลูกแกเองเนี่ย
เขาเห็นพ่อเขาทรมานแล้วผมก็เข้าใจร่างที่มันทรมาน
ว่ามันทรมานยังไง มันก็ต้องทำใจ
เพราะหลายเคสเราก็ช่วย ปลดปล่อย ให้เขา กลับพบภูมิที่ดีฝ่า
เดี๋ยวจะหาว่าดราม่าว่าเฮ้ยลูกเมียทำไมไม่ดูแลพ่อ
พ่อแกก็ไม่ไหว ต้องเข้าใจอารมณ์คน ป่วยด้วย
คือผมว่าให้คุณหมอวินิจฉัยก็ดีนะ
ค่ะคือถ้าคนในครอบครัวสบายใจ
คุณลุงแอร์เองก็สบายใจเวลาหมอปลาทำพิธีอันนี้เข้าใจนะ
กำลังใจมันสำคัญเนอะถ้าสบายใจแล้วไปโรงพยาบาลอีกสักที

เพราะถ้าฟังจากอาจารย์เสดาบอกว่าให้ให้เพื่อนที่เป็นหมอดูให้เนี่ย

ซึ่งผมว่าทางทางหลักการแพทย์ทางหลักวิทยาศาสตร์
คุณหมอน่าจะมีวิธีการในการที่จะช่วยเหลือว่าดูแลยังไงได้
นะคะฝากหน่อยอยากให้ไปโรงพยาบาล
คงต้องฝากทางผู้นำชุมชนในพื้นที่แล้วล่ะนะ
ยังไงแวะไปดูลุงบัวศรีให้หน่อย คุณผู้ชมมาดูเรื่อง